ของไอ้หลานคู่นี้ที่ขโมย
ยังไง เอาไปกินเหรอ เอาไปกี่ตัวมันรับไหม บอกเอาไปกิน เราก็บอกมากินปลาแพงไปด้วยนี่ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นญาติของหนึ่งในสองคนนั้นนะ

เออ มันเป็นปลาสวยงาม

ไปกราบขอเข้ามาพระมหามนพกิติมโนเจ้าวาดวัดพังม่วงนะครับ
หลังจากไปขโมยช้อนปลาคาร์ฟจักรพรรดิจากบ่อเลี้ยงปลาหน้าร้านกาแฟในวัดเมื่อดึกเมื่อวานนี้

นี่เดี๋ยวเดินผ่านบ่อบัวปลาหางนกยูงปลาทองก็เอาไปกินหมดอะดิพี่

นี่แหละครับตำรวจศรีประจันทร์จับได้ครับ
คู่นี้สารภาพบอกแอบช้อนปลาคาร์ฟในบ่อไปจริง

เอาไปเผากินเว้ย
เอาไปเผาปลาคราฟกินครับสองตัวเลขสองตัว
อีกสองตัวบอกเอาไปปล่อยในบึงลำควงนะฮะ
ขณะที่กราบขอเข้ามาโอ้โหคุณผู้ชม
ขณะที่กราบขอเข้ามาพระอาจารย์อยู่นะครับ
คุณยายคุณยายของในบีเนี่ย
ในบีที่ว่าคนผอมหน่อยนะทำยังไงรู้ไหมครับ
ติดคุกให้ไปด้านนี้ใส่ ใช่ แล้วเมื่อกี้ยายเดินไปโบ
กหนึ่งทีเลย โบกเบาแล้วไม่แรงถ้าแรงหัวทิ่มเลย
ใจที่แหกเหล้าเนี่ยเหล้าท่านไม่มียังมีที่แหกให้ตำรวจเขาจัดการไปออกมาก็จะได้ดีขึ้นได้เป็นคน
อาจารย์ก็ไม่ยอมตัดสินใจสักทีนึง
เราก็ตัดสินใจให้ไปเลยจะได้ติดคุกไป
แม่เขาหรือใครเขาก็บอกว่าถ้าติดก็คือติดสองคน
เพราะด้วยกันก็ถูกต้องแล้ว
คือออกมานี่ใจเย็นแล้วนะ

ตบหัวหลานไปทีนึงคุณผู้ชมครับ

ตำรวจนะครับจะสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วส่งนะครับ
ดำเนินการตามกระบวนการคือทั้งคู่ยังเป็นเยาวชนไงคุณผู้ชมนะครับ
ก็การลงโทษเนี่ยนะฮะเขาบอกจำคุกสูงสุดนะครับ

หรือว่าจะส่งเข้าสถานพินิษฐ์เพื่ออบรมบ่มนิสัยต่อไปครับ